กองทัพบกนะฮะชี้แจงกรณีผู้ประกอบการสร้างบ้านสวัสดิการ
ที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่เขาอ้างว่าเนี่ยมันคือความไม่โปร่งใส
แล้วก่อเหตุยิงที่โคราชจำได้ไหมครับ
เอามาดูว่ากองทัพบกเขาชี้แจงยังไง ก่อนอื่นนักข่าวเนี่ยลงพื้นที่ไปครับที่บ้านโป่งแมลงวัน
หมู่ห้าตะบนโคกกรวดอำเภอเมืองนครราชสีมาไปดูสิ
คือไปถึงบ้านของจ่าทหารเนี่ยนะครับ ที่ก่อเหตุเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ย
คือหน้าบ้านล็อกกุญแจรั้วแน่นหนาตัวบ้านซุดแล้วนะครับสีลอกยากขึ้นรก
ไม่มีใครอยู่กว่าสองปีแล้วครับ ถัดไปบ้านอีกห้าหกหลัง
สภาพแบบก็เป็นปกตินะครับยังมีที่ดินที่อยู่ระหว่างเตรียมปลูกบ้านอีกสองหลัง
ผู้พักอาศัยรายใหม่ระบุว่ามาซื้อที่ปลูกบ้าน
ซึ่งทราบประเด็นที่มีคนออกมาเปิดเผยเรื่องการกู้สร้างบ้านของจ่าทหารเนี่ย
นะฮะเขาเองก็บอกว่าเรื่องนี้ควรได้รับการตรวจสอบครับ
ผมเป็นเจ้าของที่ที่ว่าจะสร้าง เนี่ย จะขึ้นเสาเอกวันที่ยี่สิบแปดนะครับ อ๋อ กลัวไหมครับว่าตอนนั้นที่แถวนี้จะขายไม่ได้ เห็นว่ามีเรื่องร้องเรียนลักษณะคล้ายกันนะพี่คิดว่าแกคงจะโดนแบบนั้นมาเหมือนกันไหมพี่ บ้านข้างๆเนี่ยเหมือนมีคนอยู่ไหมพี่ ไม่กลัวครับ ใช่ครับ มีครับมีอยู่หลังหนึ่ง
ส่วนความคืบหน้ากรณีผู้ประกอบการสร้างบ้านสวัสดิการร้องเรียนต่อกระทรวงยุติธรรม
ล่าสุดครับคุณผู้ชม พลโทนิรันดรศรีคชา
คนนี้ท่านเป็นโฆษกองทัพบกชี้แจงบอกว่า
อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล ย้ำว่าไอเหตุยิงที่โคราชเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย
เนื่องจากเป็นคนละช่วงเวลากัน แล้วการหักค่าธรรมเนียมล่ะท่าน
ส่วนการหักค่าธรรมเนียม ห้าเปอร์เซ็นต์ และเงินส่วนต่างยืนยันว่า
เงินเหล่านั้นถูกหักในชั้นสวัสดิการกองทัพ
อย่างไรก็ตามเรื่องนี้มีการตรวจสอบข้อที่จริงแล้ว
ส่วนการคุ้มครองพยานนะครับเป็นเรื่องของกระทรวงยุติธรรมที่จะดำเนินการต่อไปครับ ค่ะ